แม่กับเด็กในรถถูกทิ้งอยู่ในสภาพรถแบบนี้

อายุสามสิบแปดปีกระโปรงหน้ารถนี่เปิดพังยับเยินไปหมดเลย
กระจกหน้าก็มีรอยถูกทุบจนร้าวค่ะ
รถคันนี้เสียหลักชนเสาไฟข้างทางอยู่ที่ถนนสายเชียงใหม่เชียงรายฝั่งขาเข้านะคะ
ก่อนถึงสี่แยกสารเด็กตัวเมืองเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยห้าทุ่มครึ่ง
ตำรวจสพแม่ปิงก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
คนขับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมีแผลที่ห่างคิ้ว
แล้วพี่อุ๋ยรู้ไหมลูกสองคนที่อยู่ในรถอายุเท่าไหร่

กู้ภัยก็รีบไปช่วยอุ้มเด็กออกมาปลอบขวัญก่อนเลย
เคราะห์ดีมากนะเด็กไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อนแล้ว

เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่นะคะ

อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุถ่ายเอาไว้
หลังจากที่รถเก๋งของ

โอ้โห อีกคลิปหนึ่งค่ะ
พลเมืองดีถ่ายไว้ตอนขับรถตามท้าย

จะเห็นว่ากระบะของฝ่ายชายที่เป็นสามีอะ
ขับมาจอดขวางจนฝ่ายหญิงไปไม่ได้ขวางอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
หญิงก็พยายามหาทางหนีด้วยการเบี่ยงรถออกไปทางขวา แต่ฝ่ายชายก็ขับตามไปเรื่อยๆจนถึงจุดเกิดเหตุนี่เห็นไหมเขาปาดค้างไว้แบบนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยเหยียบเบรกค้างไว้แล้วเอาไงดีเบี่ยงขวาละแล้วขับหนีต่อไป
ชายนี่ก็ตามเลยค่ะ นี่ เห็นไหมขับตามไปอีกแล้วไปปาดเขาอีกจนถึงจุดเกิดเหตุ คุณวิรยุทธ์เนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากปั๊มแก๊สที่อยู่ใกล้แยกศาลเด็กด้วยนะคะ

ขับผ่านประตูทางเข้าปั๊มแก๊ส

คร่อมอยู่หน้ากระโปรงเห็นไหมคะนั่นน่ะ
ผู้หญิงขับผู้ชายกระโดดขึ้นกระโปรงรถไปเรียบร้อยแล้ว
ทุ่มแปดนาทีรถของฝ่ายหญิงเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
ที่อยู่หน้าปั๊มแก๊สใกล้กับแยกสารเด็ก
ดูจังหวะนี้เสียหลักชนปั้ง

ร่างฝ่ายชายกระเด็นลงจากหน้ากระโปรงรถด้วยนะคะ
ผ่านไปสามนาทีห้าทุ่มสิบเอ็ดนาที
ฝ่ายชายค่ะก็ออกมาจากจุดเกิดเหตุ

ก่อนถึงหน้าร้านแก๊สนี่นี่ฝ่ายชายเนี่ยเห็นไหม
ใส่เสื้อสีออกแดงเดินไปแล้ว
ทุ่มสิบสองนาทีฝ่ายชายขับกระบะผ่านจุดเกิดเหตุไป
แล้วย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งตอนห้าทุ่มสิบห้านาที

แล้วก็ไปวนกลับมาใหม่ตอนห้าทุ่มสิบห้า
คุณวิรยุทธ์ไปคุยกับฝ่ายหญิงนะคะเธอบอกว่า
คบกับสามีคนนี้มาเนี่ยสี่ถึงห้าปีแล้ว

คือแปลว่าเด็กในรถสองขวบกับหกเดือน

คือตอนแรกหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โห
ขับรถหวาดเสียวขนาดนี้ทั้งที่ในรถมีเด็กเนี่ย
อาจจะเป็นลูกติดฝ่ายหญิงหรือเปล่าเป็นพ่อเลี้ยงหรือเปล่า
ไม่ค่ะครับเป็นพ่อของเด็กในรถนั่นแหละแล้วจนเนี่ยรถเมียกับลูกอะ
ชนเสาไฟฟ้ายับเยินขนาดนั้น
เธอบอกว่าก็คบกันดีแรก
แต่หลังสามีเจ้าชู้ และเธอจับได้ว่าแอบไปมีผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปี
แล้วไปเจอหลักฐานด้วยว่าเสื้อสามีอยู่ที่ห้องพักของผู้หญิงคนนั้น

อุบัติเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า เพื่อนสามีไปช่วยเธอขายของ
เพราะสามีเคยบอกให้ไปช่วยแล้วอยู่อยู่สามีเกิดหึงขึ้นมา
เป็นคนบอกเองว่าให้เพื่อนมาช่วยแล้วก็หึงระแวงหาว่ากิ๊กกัน
ก็ส่งข้อความประชดประชันบอกขอให้เธอกับเพื่อนเขาสมสู่กันให้เต็มที่ก็แล้วกันนะ
เอ้าเพื่อนก็ไม่สบายใจบุกไปที่ทำงานสามีเลย
พากันไปเคลียร์ใจบอกเฮ้ยมันไม่มีอะไรนะ
ก็นายบอกให้เราไปช่วยเมียขายของไม่ใช่เหรอเราก็ไปตามที่นายบอกอะไม่ได้มากิ๊กมากักอะไรกันเลย
ฝ่ายเพื่อนสามีลงไปเคลียร์ก่อนแต่สามีไม่ยอมออกมาเคลียร์ด้วย
กับเพื่อนสามีก็เลยเดินทางกลับระหว่างนั้นเธออุ้มลูกแล้วขับรถไปด้วย
ส่วนลูกสาวคนโตนั่งอยู่เบาะหลังเพื่อนสามีนั่งอยู่เบาะด้านข้าง
แล้วสามีก็ขับตามมาปาดหน้ารถบอกให้หยุดรถกระโดดขึ้นหน้ารถทุบกระจก
เธอก็ตกใจค่ะเหยียบคันเร่งรถก็เลยเสียหลักแบบนี้ค่ะ มึงอยากให้ลูกปืนเลือดมึงใช่ไหม มันหมายความว่ายังไงจะทำอะไรแล้วเนี่ยโตจนอายุสี่สิบสาม สี่สิบสี่แล้วทำอย่างนี้เหรอ สมองมีไหมเนี่ยทั้งคุณวุฒิและวัย
วุธเนี่ยจะทำอะไร อ๋อได้คำตอบแล้ว มึงไม่เอาลูกวางใช่ไหมแสดงว่าอยากให้ลูกโดนกับมึงไปด้วย พี่ใจไม่ดีแล้วว่ามันคืออะไรอะ อืม อืม อืม
กูบอกให้เอาลูกวางพี่ก็บอกไม่วาง

ฝ่าเลยแล้วมันก็ออกจากนู้นมามันตามพี่

ถ้าคนเขามีความเป็นคนคิดว่าลูกตัวเองเลือดเนื้อเชื้อไขใส่เลือดคุณอยู่ในรถ
จะบี้พี่ไหมล่ะเป็นน้องน้องทำไหมล่ะ
คือฟังจากเสียงแล้วเธอเดือดมากนะ
ลูกตัวเองทั้งทีแล้วพอชนเสร็จปุ๊บนะ
หนีไปเลยไม่ใยดีรู้เลยว่าลูกจะเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
อะ ต้องฟัง ความ สองข้างใช่ไหม เราก็ไป ฝั่งกับไป คุยกับฝั่งสามีด้วยสมองดี ไหมเนี่ยฮะคุณอาวุธ ระแวงเนี่ยทำ อะไร เออ

ฝั่งสามียังเจ็บนะคะเขาบอกบาดเจ็บด้วยนะลุกเดินไม่ได้มีแผลถลอกทั่วหลังเลย
เขาบอกว่าฟังพี่บ้างนี่นี่แผลที่หลังที่ถลายไปกับพื้น
เขาบอกมาเบิร์ตฟังพี่บ้างนะ
สาเหตุไม่ได้เป็นไปตามที่เมียพี่พูดเลยเรื่องจริงก็คือว่า พี่กับเมียทะเลาะกันตั้งแต่เช้าแล้ว
เพราะเขาหาเสื้อยืดใส่ไปทำงานไม่เจอ

หาเสื้อไม่เจอเสร็จปุ๊บประชดพี่แต่เช้าเลยบอกว่าสงสัยเสื้อคงอยู่กับเมียน้อยละมั้ง
ซึ่งพี่ไม่ได้มีเมียน้อยอะ ประชดพี่แต่เช้า
หลังจากนั้นอยู่ก็หอบลูกสองคนบุกมาที่ทำงานพี่พร้อมกับเพื่อนพี่มาเคลียร์ปัญหา
แต่พี่ไม่ได้ออกไปเพราะเป็นที่ทำงาน
เสร็จพี่ก็เลยขับรถจะตามไปเคลียร์ใจ
แต่เมียไม่ยอมลงจากรถพี่ก็เลยต้องปาดให้จอด
ปาดให้จอดก็ไม่ยอมลงมาอีก
พี่ขอพูดอย่างนี้ก่อนเลยละกันนะที่เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าพี่ว่ายังไม่ยอมวางลูกลงอีกใช่ไหม
ถ้าไม่อยากให้ลูกเปื้อนเลือดให้วางลูกใช่ไหม
พี่ไม่ได้พูด ไม่ได้ขู่เลยว่าถ้าไม่อยากให้ลูกเปื้อนเลือดให้วางลูก
ส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นไปตามกล้องวงจรปิด
เอาจริงนะพี่ขอระบายได้ไหม เมียพี่ชอบเหวี่ยงวีนจนพี่รำคาญ พี่ยังคิดอยู่เลยว่าเมีย
พี่มันป่วยเป็นไบโพล่าหรือเปล่า นี่พี่ถูกเมียทำร้ายร่างกายตลอดเลยนะ แต่อยู่ๆมาถูกกล่าวหาว่าพี่ไปทำร้ายร่างกายเมียได้ยังไง
แผ่นหลังนี่คือเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายยังไงหรอ
เขาบอกว่าแผ่นหลังนี่เป็นแผลถลอกจากที่เกาะกระโปรงหน้ารถเมีย

แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกเขาถูกเมียทำร้ายร่างกายด้วย
บอกพี่เนี่ยถูกเมียทำร้ายร่างกายมาตลอดเลย
ไม่เคยทำร้ายร่างกายเมียไงกับตลปัดหาว่าพี่ไปทำร้ายร่างกายเมียได้
เอางี้ถ้าไม่เชื่อพี่นะไปถามตำรวจในพื้นที่เลย
ตำรวจรู้ดีเพราะแจ้งความจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
เป็นเรื่องครอบครัวถามว่าใครผิดใครถูกต่างคนก็ต่างว่าตัวเองถูกแต่ใจผมอยากให้เออให้เรามานั่งคุยกันดีกว่า เราจะเอายังไงกันต่อไปนะครับเนาะเจ้าอารมณ์ อืม อืมเป็นคนเจ้าอารมณ์ พูดผิดหูหน่อยเดียวเอาละ อืม
ไม่ฟังใครใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะจะ
ตำรวจก็จะเชิญตัวฝ่ายหญิงไปสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ
ก็อย่างที่บอกก็เดี๋ยวฟังความทั้งสองข้างว่ายังไง

ถ้าเกิดสมมุติเพราะว่าฝ่ายชายมีความผิดจริงเนี่ย
ก็ต้องมีการเชิญตัวมาสอบปากคำเหมือนกัน
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายนะคะ